ดูเหตุการณ์นี้ก่อนนะฮะเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
สักประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับที่หาดใหญ่สงขลา
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งโดนอดีตแฟนนุ่ม
เอาน้ำกดมาราดตัวเธอราดตั้งแต่ใบหน้าลำตัวเลยนะ

เหตุเพราะว่าผู้ชายคนนี้อยากจะง้อขอคืนดีผู้หญิงนะครับ
แต่ว่าง้อไม่สำเร็จก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้
คุณผู้ชมฮะไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันก่อนนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคือฝ่ายผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เพราะว่าถูกฝ่ายชายราดน้ำกรดใส่ตั้งแต่หัวตั้งแต่ลำตัว
แขนขาเป็นแผลไปหมดเลยนะครับถือว่าเป็นเหยื่อความรุนแรง
ก็คือนางสาวรัตยากรตั้งสถิตวันอายุยี่สิบปี
หรือว่าน้องชาช่านะครับเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเซเว่น
สาขาข้างเทศบาลนครหาดใหญ่ที่ถนนเพชรเกษม
เทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งเธอนั้นถูกสาดด้วยน้ำกรดเข้าที่ใบหน้าลำตัวแขนขา
เสื้อผ้าดูสิคุณขาดวิ่นเลยนะครับ
เพราะว่าฤทธิ์ของน้ำกรดมันกัดกร่อนหมดเลย
ผิวหนังแดงเป็นรอยไหม้ปวดแสบปวดร้อนจากฤทธิ์ของน้ำกรดนะครับ
กู้ภัยรีบประถมพยาบาลจากนั้นก็รีบนำตัวคนเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่เพื่อให้หมอช่วยเหลือโดยเร่งด่วนนะครับ
ตำรวจตรวจสอบพบกระป๋องโกแก่ที่ใส่น้ำกรดตกอยู่
แล้วก็คราบน้ำกรดที่หกกัดพื้นคอนกรีต
พื้นเป็นฟองเลยฮะเป็นคราบเลยนะครับ
อกจากนี้ยังพบปืนสั้นปลอมตกอยู่บนพื้นด้วย
ถามว่าผู้ก่อเหตุถูกจับกลุ่มได้ไหมถูกจับได้ฮะ ค่ะ
ถูกคนแถวนั้นชาวบ้านแถวนั้นรุมจับเลยนะครับ
ว่าเขาจะมีปืนออกมาขู่ชาวบ้านก็ตาม
แต่ว่าชาวบ้านบอกนี่มันปืนปลอม
จากนั้นนะฮะชาวบ้านแล้วก็เพื่อนพนักงานเซเว่นก็รุมจับผู้ชายคนนี้เลย
ผู้ชายคนนี้นะครับก็คือนายนนทวิทย์บุญเพียงผลอายุ สิบแปด ปี
เป็นนักศึกษาสถาบันแห่งหนึ่งครับ
ก็ถูกพนักงานชายของร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นนี่แหละฮะ

ช่วยกันรุมจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวน
นายนนทวิทย์ให้การว่าอย่างไรรู้ไหมคุณ
ให้การว่าพยายามที่จะมาง้อขอคืนดีกับแฟนสาว
ซึ่งเลิกรากันไปราวหนึ่งเดือนแล้ว
สาเหตุที่เลิกรากันไปเพราะ ตนเองปากไม่ดี

รู้ว่าผมปากไม่ดีฝ่ายหญิงก็ไม่พอใจ
แต่ว่าผมพยายามตามง้อมาตลอดหนึ่งเดือนนะครับ
คิดว่าในคืนเกิดเหตุคือเมื่อคืนนี้

ว่าอดีตแฟนจะยอมคืนดีด้วยหรือเปล่า

ซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากไม่ยอมคืนดี
จะตัดสินใจสาดน้ำกรดให้เสียโฉม
แล้วก็สุดท้ายนะฮะแม้พยายามตามง้อคืนดี
พูดคุยกันมากน้อยเท่าไหร่ก็ตามนะครับ
แต่ว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดีด้วย
ก็เลยตัดสินใจใช้น้ำกรดสาดที่ใบหน้าและลำตัวของอดีตแฟน
แต่มันก็ไปโดนเพื่อนชายของอดีตแฟนที่ออกมายืนอยู่ใกล้
เพราะว่าเพื่อนพนักงานเขาสงสัยแล้วว่าคุยอะไรกัน

เขาก็เลยออกมาคุมเชิงไว้ตรงนั้นนะครับ
หลังจากที่สาดน้ำกรดใส่ฝ่ายหญิงแล้วนะครับ
เพื่อนของผู้บาดเจ็บก็พยายามที่จะเข้ามาช่วยฝ่ายหญิง
ตัวของผู้ก่อเหตุคือนายนนทวิทย์ควักปืนออกมาเลยคุณนะ

ห้ามเข้ามาช่วยเหลือห้ามเข้ามายุ่งห้ามเข้ามารุมจับตัวเขา
แต่ว่าพนักงานเซเว่นคนอื่นเขาบอกน่าจะเป็นปืนปลอมหรือเปล่า

รุมเข้าไปจับกลุ่มนายนนทวิทย์ทันทีนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะแจ้งตำรวจให้ตำรวจเข้ามาควบคุมเหตุการณ์ไว้
และสุดท้ายตำรวจก็สามารถควบคุมเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
แล้วก็นำตัวทั้งฝ่ายหญิงไปรักษาที่โรงพยาบาลทันที
ส่วนฝ่ายชายก็จับกลุ่มแล้วก็ดำเนินคดีทันทีนะครับ
ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่สงขลาเมื่อคืนนี้ฮะ
มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าล่าสุดความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ย
ตัวของนายนนทวิทย์ก็ยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ที่ห้องขัง
อันนี้คือความคืบหน้าวันนี้เลยนะคะ
อยู่ที่ห้องขังที่สพหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะคะ

กับมีสิ่งเทียมอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย

ซึ่งพนักงานสอบสวนก็เตรียมที่จะเรียกตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหาให้รับทราบอีกครั้งหนึ่งด้วย
แล้วก็ตอนนี้จะมีการเชิญตัวพยานมาสอบสวนนะฮะ
เพื่อนพนักงานเซเว่นของฝ่ายหญิงแล้วก็ทางญาติญาติต่างนะครับ
แล้วก็รอผลการตรวจจากแพทย์ถึงอาการของฝ่ายหญิง

แต่เบื้องต้นบาดเจ็บสาหัสแน่นอนนะครับ
โดยผู้ต้องหาเองนะครับก็บอกถึงความรู้สึกสั้น
บอกว่าอยากจะฝากขอโทษไปถึงอดีตแฟนสาว

เขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการตัดสินใจชั่ววูบนะฮะ
ส่วนอาการของนางสาวรัตยาพรผู้บาดเจ็บนะครับ
ก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่

ได้นำตัวไปรักษาในห้องปลอดเชื้อ
แล้วก็ตอนนี้ห้ามมีการเยี่ยมอย่างเด็ดขาดเลยนะครับ